ประเด็นแรกก็คือเรื่องสวยหล่อที่วันนี้เป็นประเด็นกันนะครับ
ก็คือ พรรคอนาคตใหม่ไม่เคยคิดนะครับว่าจะเปลี่ยนคะแนนของความสวยหล่อเนี่ย
ความนิยมในความสวยหล่อให้มาเป็นคะแนนเสียง ในตอนเลือกตั้ง
เราเชื่อว่าประชาชนทุกคนนะครับมีแนวคิดมีอุดมการณ์ที่จะสามารถใช้วิจารณญาณของตัวเอง
ในการที่จะตัดสินเลือกผู้แทนคนใดคนหนึ่งหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับ
จากการเปรียบเทียบแนวคิดนโยบายรวมถึงอุดมการณ์ของพรรคการเมืองหรือผู้สมัครต่างๆนั้นนะครับ
แล้วมาปรับกับตัวเอง แล้วเลือกสิ่งที่เห็นว่าสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของตัวเองมากที่สุดในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ
ในส่วนที่สองก็คือว่าความจริงใจในการลงการเมืองของผมนะครับ
ได้เห็นถึง ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับในเรื่องของทั้งสุขภาพเองก็ตาม

นะครับ ในขณะที่เป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลชุมชน
ก็ได้เห็นผู้ป่วยอย่างที่คุณหมอเอ๊เคยได้พูดไว้เมื่อสักครู่
ว่ามีผู้ป่วยหลายคนนะครับที่ต้องมานั่งรอเข้าคิว
และได้รับการรักษาที่ยังไม่อยู่ในขั้นมาตรฐาน

เพราะว่าอาจจะติดข้อติดล็อกบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถจ่ายยาได้

ที่เราก็เห็นกันอยู่ในปัจจุบันว่า
ความกฎหมายยังอาจจะ
ไม่เข้าหรือไม่เท่ากับความยุติธรรม

ปัจจุบันตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำ

นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องรีบเข้าไปแก้ไข
ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่มากนะครับ
รัฐบาลพยายามบอกเราว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยดี